เอาไปดูเรื่องราวที่มีผู้ชายคนหนึ่งเขาขึ้นไปหาของป่าหาน้ำพึ่งกับลูกเขยแล้วก็เพื่อนบ้าน
บนเขานางนอนที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
สักพักหนึ่งเขาตกใจเหมือนเห็นอะไรบางอย่าง

นะให้ไปบอกพี่กัดหน่อยว่าเขาหายไปไหน
เพราะว่าล่าสุดที่เจอเมื่อวานนั้น

คนที่หายไปคือนายสุกเกษมสอนเท่าอายุสี่สิบหกปี

ก่อนจะวิ่งตะเลิศศูนย์หายไปบนเทือกเขานางนอน
พื้นที่หมู่เจ็ดตำบลกรุงหยันอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ตั้งแต่วันสงกรานครับสิบสามเมษายน
ก็มีทั้งเจ้าหน้าที่ชาวบ้านญาติพี่น้อง
ระดมกำลังการค้นหาสี่วันแล้วยังไม่เจอ
ก็ชาวบ้านเชื่อว่าน่าจะเป็นอาถรรพ์ของเจ้าแม่เขานางนอนที่นี่นะครับ
บ่ายเมื่อวานนางลำไยสอนเท่าซึ่งเป็นภรรยาของนายสุกเกษม
พร้อมกับนางนรึทัยอันทาเกตเป็นลูกสาว
ก็นำนายสุวัสดิ์บุตรครุฑซึ่งเป็นหมอศัยศาสตร์
ทำพิธีขอเข้ามาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าป่าเจ้าเขา

ให้ช่วยดนจิตดนใจให้พบตัวนายสุกเกษม
ขณะที่กำลังทำพิธีโอ้โหตอนแรกนะ

พอเริ่มสวดเริ่มทำพิธีเริ่มคึ้มเริ่มคึ้มเริ่มมืดลง

ขณะเดียวกันก็มีหมอศัยศาสตร์ชื่อว่าหมอกร
ก็ไปดูการทำพิธีแล้วก็ถูกเชิญให้ไปร่วมทำพิธีด้วย

มึงเป็นใครมาใช้คำว่ากูกับหมอก่อน

เพราะมึงวิชายังไม่ถึงขั้นเท่ากับวิชาของกู

นั่นสิฮะนี่เนี่ยจากนั้นก็เดินหายไปเลย

ชาวบ้านที่ไปร่วมเป็นร้อยคนก็อึ้งกับสิ่งที่ได้ยินได้ฟัง

ซึ่งเป็นลูกสาวเนี่ยวิ่งไปร้องไห้กอดญาติด้วยความเสียใจ
ที่หมอผู้มีวิชาเนี่ยทะเลาะกันเอง

ที่จะมาช่วยกันกับหมอมาทะเลาะกันเอง
ไม่ยอมช่วยทำพิธีจนให้เจอตัวพ่อ

ก็เป็นคนทำพิธีคนแรกก็ทำต่อ
ต้องทำพิธีร่างทรงทวดเสือก่อนที่ทวดเสือ
เข้าไปสิ่งร่างของนางลำไยสอนเท่า

แล้วก็วิ่งไปข้างหน้าเพื่อไปค้นหาตัวนายสุกเกษม

ต่อมาตำรวจตระเวนชายแดนนำสุนัขตำรวจเข้าไปช่วยดมกลิ่น
ไปหาทั่วบริเวณสักหนึ่งชั่วโมง
กลับลงมาก็ยังไม่เจอคุณผู้ชม

จากนั้นไม่นานฝนก็ตกลงมาอย่างหนัก
ทำให้ภารกิจนั้นต้องยุติลงเป็นการชั่วคราว

แล้วทางด้านของกู้ภัยแล้วก็มูลนิธินั้นก็
เพราะว่าไม่รู้ว่าเขาจะเดินกลับมาหรือเปล่า

คือวันนี้ต้องทำการค้นหาต่อ

แต่ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นอาถรรพ์ของเขาเจ้าแม่นางนอน
ชียงรายนะครับนับนิ้วดูหายไปสามวันแล้วใช่ไหมคะ